เป็นการเตือนภัยใครที่มีผู้สูงอายุอยู่ที่บ้าน
แล้วก็ให้อยู่คนเดียวเนี่ยต้องระวังนะ ปิดประตูปิดกลอนอะไรให้ดีเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็มีละที่ไม่ว่าจะเป็นมิจฉาชีพมาหลอกขายของบ้างแล้วก็เอา ครับ
เงินไป แต่ว่าคราวนี้คนร้ายเข้ามาจะขโมยของ แต่บ้านนี้ดีอยู่อย่างหนึ่งคุณผู้ชม คือกล้องวงจรปิด ติดอยู่ทุกจุดทั่วบ้านเลยอะค่ะ แล้วเห็นพฤติการของคนร้ายเนี่ยชัดเจนเลย อะเนี่ยคุณผู้ชมค่อยๆไล่เรียงกันไปค่อยๆดูลูกศรแดงๆที่ชี้อยู่น่ะเป็นคนร้ายนะ ครับ
เป็นคนเนี่ยค่ะเป็นผู้ชายอายุประมาณสักสามสิบปี
เดินเข้ามาในบ้านที่ตำบลเจ็ดริ้วอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร
ที่แรกเขาหยุดหน้าประตูชะโงกหน้าดู
แล้วก็ตัดสินใจเดินเข้ามามุมนี้ก็เห็นนะคะ
ทีนี้พอมาถึงตรงนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะ
โงกไปดูเอ๊ะมีใครอยู่ในบ้าน

แล้วก็ถอดรองเท้าเนี่ยค่ะหลังจากถอดรองเท้าแล้วเนี่ย
ถือมีดอยู่ในมือติดเข้าไปข้างในด้วยนะ
พอคนร้ายเข้าไปในบ้านปั๊บเนี่ย
คุณยายเจ้าของบ้านทีแรกนอนอยู่นะ
แล้วพอลืมตามาเห็นมีคนเข้าบ้านเนี่ยวิ่งหนีออกมาแบบนี้ค่ะ
ซึ่งพอคนร้ายเขาเห็นไอ้วงกลมแดงตรงนี้คือมีดที่เขาวางทิ้งไว้

ตอนแรกเขาเข้ามาค่อยย่องกลัวหมาจะตื่น

แต่พอหมามันตื่นแล้วพอเห็นคนร้ายหมามันก็กลัวมันก็วิ่งหนีเหมือนกันนะ

ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคือคุณยายหนีรอดมาได้
แล้วพอคนร้ายเนี่ยออกไปปั๊บก็ตกใจอะ
ขี่มอเตอร์ไซค์หนีออกไปเลยอะค่ะ คนร้ายก็เอามีดมาทิ้งไว้นะฮะ
หมาก็ไล่นิดนึงคนร้ายก็ตกใจไม่เอาละ
ของที่บ้านนี้ ครับ ทีนี้ก็เจอกันไป เออทีมข่าวของเราค่ะ
ก็ลงพื้นที่ไปคุยกับคุณยายเลยคุณยายเนี่ย
คือคุณยายบรรจงพุ่มภูศรีอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีนะคะ

ตอนที่ไปถึงเนี่ยคุณศักดิ์สิทธิ์ติดต่อก่อนนะ

เดี๋ยวคุณยายภาวะอีกตกใจใช่
เสร็จแล้วเนี่ยพอคุณศักดิ์สิทธิ์ผู้สื่อข่าวของเรา

เอาจริงยายบอกว่ายังกลัวอยู่เลยยังภาวะอยู่เลย
เพราะเหตุการณ์มันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อต้นสัปดาห์
แต่ก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นบ่ายสองโมงครึ่งวันจันทร์
แล้วยายอยู่บ้านคนเดียวลูกสาวยายออกไปทำงาน
ตอนนั้นช่วงบ่ายไงก็เอ็นหลังซะหน่อย

จังหวะนั้นคนร้ายเขาเข้ามาแล้วก็มารื้อค้นทรัพย์สินที่ตรงตู้โชว์
ทีนี้พอคุณยายตื่นมาเห็นปั๊บ
ก็ตกใจสิคะก็รีบออกมานอกบ้าน
แล้วทีนี้นะคนร้ายเนี่ยนะเขายังบอกด้วย
เห็นไหมคุณยายทำท่าให้ดูเลย ทำท่าให้ดู
แล้วตอนนั้นยายนอนอยู่แบบนี้เราจะหลานเอ้ย
คุณผู้ชมอย่าเพิ่งงงนะไม่ใช่ว่าคุณศักดิ์สิทธิ์ไปรบกวนเวลานอนของคุณยาย
เขาทำท่าให้ดูว่า นอนอยู่แบบนี้แล้วคนร้ายเข้ามาครับ
ทีนี้พอคุณยายตกใจกลัววิ่งหนีออกมานอกบ้าน
แล้วหลังจากนั้นคนร้ายยังบอกด้วยนะว่าให้เอาเงินมา
ถือมีดมาด้วยมาจะทำร้ายด้วยนะคะ
เดี๋ยวฟังคุณยายเล่าหน่อยละกันค่ะ
หลับไหม ตอนนั้นยังไม่ได้หลับ ก็คือนอนอยู่อย่างเงี้ย ยังไม่หลับก็ไม่หลับนะ แต่ว่าก็นอนหลับตาอย่างเงี้ยไม่
ลืมตา จังหวะนั้นได้ยินเสียงคนเดินอะไรเข้ามา ไม่ได้ยินเลย
ไม่ได้ยิน เจอเลย แล้วเปิดตาอีกทีเจอเลยใช่ไหม เป็นยังไงบ้างตอนนั้นที่เจอรู้สึก อืม ตกตกใจ โดนอีกแล้ว
แล้วทำไงบ้างตอนนั้น ลุกขึ้นวิ่งออก ลุกขึ้นวิ่งออกเลย ลุกอย่างเร็วเลย อืมมันอยู่ อืม
ตรงหน้าตู้นะ ที่คุณยายบอกเอาอีกแล้ว
เพราะว่าบ้านหลังนี้เคยโดนโจรเข้าแล้ว

ติดกล้องวงจรปิดไว้นะฮะ
แต่ทีนี้ความคืบหน้าทางคดีนี้เนี่ยนะคะ
ก็ไปสอบถามตำรวจสพบ้านแพ้ว
บอกว่าตอนนี้เนี่ยล่าสุดก็ตำรวจเอาภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ให้กับชุดสืบสวนไปตามตัวแล้ว

แล้วเดี๋ยวคิดว่าน่าจะได้ตัวเร็วนี้
ซึ่งจากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยนะคะคนร้ายเนี่ยน่าจะเป็นคนในพื้นที่นี่แหละ
แล้วก็อาจจะเกี่ยวข้องกับยาเสพติดด้วย
คงตามตัวไม่ยากค่ะตำรวจบอก
เบื้องต้นก็ได้แจ้งข้อหาเอาไว้สองข้อหา
คือบุกรุกแล้วก็สองคือเจตนาพยายามชิงทรัพย์นั่นเอง
เดี๋ยวหลังจากนี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฝ่ายสืบสวนหน่อย
แล้วก็เชื่อว่าจะจับกลุ่มตัวคนร้ายได้ในเร็ววันนะคะ